มาดูเรื่องของขโมยขโจนกันหน่อยนะคะ

สาวพฤติกรรมคือสุดแสบนะคะ

เขาทำงานกันสองคนค่ะคุณผู้ชม
เดินเข้ามาแล้วเดินเข้ามาแล้วอ่าทำทีเดี๋ยวจะมาเลือกซื้อร่มนะคะ
เลือกซื้อร่มคราวนี้แหละเสื้อขาวโฟกัสไปที่เสื้อขาวก่อน
เสื้อขาวลงมือก่อนเลยค่ะไปหยิบร่มมาหยิบร่มมากางดู
หมุนไปหมุนมาไม่ใช่หมุนธรรมดาหมุนกันค่ะ
ไม่ให้คนฝั่งกระโน้นเห็นว่าพฤติกรรมเสื้อแดงจะทำอะไร
แล้วดูนะคะย่อต่ำค่ะก้มต่ำค่ะ ไม่ใช่ ทำไมของหล่นเหรอ
ฉกค่ะแปลงร่างเป็นงูเลยค่ะงูสิงเลยนะคะนี่
ฉกกระเป๋าไปแล้วนะคะ กระเป๋าของพนักงานร้านร้านนี้แหละค่ะ โอ้โห
เห็นไหมฮะพฤติกรรมชัดเจนมากไม่ต้องเดาเลยว่าสองสาวนี้ทำอะไรกัน
สุดท้ายรีบเพ่นหนีเลยค่ะมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ใช่ไหม
คันนั้นนะคะออกมาพร้อมกันแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปค่ะ
ครับ หลังเกิดเหตุนะคะเจ้าของร้านนำคลิปนี้มาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก เตือนภัย
ว่าสองสาวคนนี้ แสบมาก เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เขาอยากได้คือ
อยากได้กระเป๋าคืนมาให้กับพนักงานของร้านถึงแม้ว่าในกระเป๋าเนี่ยจำนวนเงินไม่มาก
แต่ว่าบัตรไงมันลำบากตอนนี้จะไปทำบัตรประจำตัวประชาชนอะไรใช่ไหม
เออ แล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม ต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเจ้าของร้านบอกเลยนะคะว่า
ถ้าสองสาวเนี่ยนำกระเป๋ามาคืนจะไม่เอาเรื่องเพราะตอนนี้ยังไม่ได้มีการไปแจ้งความนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านค้าแห่งหนึ่งบ้านบ่อแก้วตำบลบ่อแก้วอำเภอเสมิง
จังหวัดเจียงใหม่จ้ะ แต่งตัวมาก็ดู แหมทำเป็นเอาร่มมาบังแต่ลืมหรือเปล่า
เดี๋ยวนี้เขามีกล้องวงจรปิดถึงตาคนไม่เห็นตากล้องเนี่ยมันเห็นนะ
ตอนแรกพี่ก็นึกว่าทำของตกเออเนียนเชียว นึกว่าจะก้มต่ำไง
ไม่ยอมมองสูงว่ามีกล้องอยู่นะฮะ